อุ่นไอรักคลายความหนาวกันก่อนกับการปั่นจักรยาน
ใช่ค่ะ คือคราวที่แล้วซ้อมใหญ่เชื่อว่าหลายคนคงได้เข้าใจ
มีเส้นทางตรงไหนบ้างที่เราจะต้องหลีกจะต้องเลี่ยง
เพราะว่าเขาต้องมีการปิดถนนกันนักปั่นเยอะมาก

เรื่องของเส้นทางที่จะมีการปิดและการให้คุณผู้ชมนั้นเตรียมความพร้อมว่าเป็นอย่างไร
เรื่องของเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือต่างนะครับมาอัปเดตกันหน่อย
รวมทั้งสะพานต่างที่จะมีการปิดด้วยครับ
ก็เป็นการแถลงข่าวของกองอำนวยการร่วมการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัฐนโกศิลป์หรือว่ากอรไบท์อุ่นไอรัก
แถลงภาพรวมการให้บริการประชาชนในกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับ
โดยพลตำรวจตรีจิมรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ย้ำนะครับว่า
จะปิดการจราจรเพื่อใช้เป็นเส้นทางในการปั่นจักรยาน ยี่สิบห้า เส้นทาง
ก็จะมีอนุสวรีประชาธิปไตยถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป
ทั้งหมดทั้งมวลจะปิดตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปของวันที่เก้านะครับ
พร้อมแนะนำแนะนำให้คุณผู้ชมเลี่ยงห้าสะพานหลัก
เช่นสะพานพระปกเกล้าสะพานพระพุทธยอดฟ้า

ขณะที่ผู้ใช้รถควรศึกษาเส้นทางก่อนออกจากบ้านในการเดินทางด้วยนะ
ถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้ไม่รู้ตรงไหนปิดตรงไหนเปิด
โทรไปถามสายด่วนจราจร หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะย้ำ หนึ่ง
ในส่วนของทางด่วนใช้ได้ปกตินะฮะ

คุณผู้ชมต้องวนรถกลับไปใช้เส้นทางอื่น
นะเพราะว่าตรงสะพานภูมิพลก็จะมีการปิดนะครับ
ส่วนนักปั่นถ้านำรถส่วนตัวมา
ขอให้ไปจอดที่จุดบริการจอดรถก่อนสิบโมงนะคุณผู้ชม

ส่วนรถโดยสารสาธารณะขสมกให้บริการฟรี สิบห้า เส้นทาง เริ่มปล่อยรถตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนกว่าจะส่งประชาชนที่ไปร่วมงาน
ออกมาหมดจากพื้นที่ก็จะปล่อยรถทุกสิบนาที

คุณผู้ชมสามารถใช้บริการเรือโดยสารข้ามฟาก

ช่นเดียวกันกับเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่ท่ามเรือนนทบุรีไปถึงท่ามเรือวัดราชสิงขรครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำแนะนำในการเตรียมตัวของนักปั่นด้วยนะครับจากแพทย์หญิงณฤมลสวรรค์ปัญญาเลิศนะฮะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานฉุกเฉินทางการแพทย์กรม
แพทย์ก็บอกว่าคุณผู้ชมที่จะไปปั่นนะ
ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับให้เต็มอิ่มทานอาหารก่อน
ที่จะไปปั่นอย่างน้อยสองชั่วโมงนั้นเดี๋ยวจุก
ใครทานปุ๊บไปปั่นปั๊บเดี๋ยวจะจุกเดี๋ยวจะอ้วกกันไป
สิ่งที่ต้องพกก็คือบัตรประจำตัวประชาชน
ถ้าคุณผู้ชมมีโรคประจำตัวพกบัตรที่ระบุเรื่องของโรคประจำตัว
ข้อมูลในการรักษาไปด้วยพกน้ำขนมยาประจำตัวไปด้วยนะครับ
หิวน้ำให้แวะดื่มทันทีอย่าอดนะครับ
ขณะปั่นให้สังเกตป้ายตามระยะทางด้วย
ไม่ควรปั่นแข่งปั่นแซงกันเราไม่ได้จะมาแข่งว่าใครเร็วกว่ากัน

เพราะว่าถ้าเกิดแข่งกันแล้วอาจจะไปเฉียวชนอาจจะเกิดอันตรายได้
รถอาจจะล้มได้แล้วก็ให้สังเกตป้ายเครื่องหมายทางการแพทย์ตามเส้นทาง

ถ้าป่วยหรือบาดเจ็บสามารถแวะได้ทุกห้าสิบเมตร
จะมีแพทย์คอยเดินเท้าประกบอยู่
แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุให้รีบโทรสายด่วน หนึ่ง
ทีมงานจะเข้าไปช่วยทันทีนะครับ
อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมอีกไม่กี่วัน
วันอาทิตย์นี้ก็จะมีกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักกันแล้วนะครับ ใช่ค่ะ